ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปตามง้อขอคืนดีกับเมีย

ผู้ชายคนนี้กินเหล้าแล้วก็ไปประชด
ประชดด้วยการไปนั่งอยู่กลางถนนจะให้รถชนนะครับ
รถคันแรกมาถึงเบรกทัน

แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ไม่รอดนะ
เพราะว่าถูกรถอีกคันชนนะฮะ
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชมบุรีนะครับ
ช่วงหน้าธนาคารกสิกรไทยขาเข้าเมืองพัทยาค่ำหวานนี้นี่
เมียของผู้ตายมาถึงโอ้โหร้องห่มร้องไห้เลยฮะ

ใช่ครับตำรวจภูทรเมืองชมบุรีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบร่างของนายธัญวิทย์ศรีดวงจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง
เสียชีวิตกลางถนนครับสภาพศีรษะแตกยุบเป็นแผลชะกัน
แขนหักโดยกู้ภัยพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่เมียของผู้ตายร่ำไห้เลย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่ไปนั่งกลางถนนให้รถชน

ด้านของคนขับรถเก๋งฟอร์ดสีขาวอันนี้คันแรกนะคุณ
เล่าว่าขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
โชคดีที่ยังทันเห็นต้องบอกว่ายังทันเห็นนะ
เพราะตอนแรกขับมาไม่เห็นอะไรเลยขับมาปกติ
แต่พอดิบพอดี มองมาไฟส่องพอดี เห็นว่าเป็นคนรีบเบรกครับ
เห็นว่าเป็นผู้ชายถอดเสื้อนั่งอยู่กลางถนนเบรก
แล้วเขาก็เปิดไฟขอทางตระโกนด่าไปด้วยนะ
บอกว่ามานั่งแบบนี้ทำไมเดี๋ยวรถก็ชนตายหรอกนะครับ
เดี๋ยวใครมาชนเข้าเขาจะเดือดร้อน
จากนั้นได้ยินเสียงรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
บีบแตรเสียงดังเหมือนไล่คันของเขา

พุ่งเข้าชนร่างของผู้ชายคนนี้เต็มแรงคุณ
มาชนผู้ชายคนนี้เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่า
เขาขับรถมาตามทางอยู่ดีเห็นคล้ายมีอะไรอยู่บนถนน
แต่เบรกไม่ทันแล้วแหละ พุ่งชนทันทีนะครับ
ส่วนนางสาวปริศนาอนุกูลน้องสาวเมียผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายดื่มเหล้าตั้งแต่เช้า
เพราะว่าเป็นวันหยุดโดยได้พูดจาหึงหวงพี่สาว
พี่สาวต้องหนีมาที่ห้องของเธอ
แล้วก็ผู้ตายขับรถเก๋งมาตาม

ผู้ตายจึงไปซื้อเหล้ามานั่งกินรอที่รถ
ซึ่งพี่สาวก็กลัวว่าจะขับรถไปประสบอุบัติเหตุที่ไหนหรือเปล่า
ก็เลยรีบดึงกุญแจมาเก็บไว้
ไม่อยากให้สามีขับรถไปไหนมาไหน
จากนั้นมาทราบเรื่องภายหลังว่าสามีถูกรถชนแล้ว
แล้วก็มาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องห่มร้องไห้แล้วครับ
แล้วก็ นางสาววาสนา ภรรยาผู้ตายเมียผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ตายมักจะระแวงว่าเธอนั้นจะไปมีคนอื่นทั้ง
ทั้งที่จริงเธอไม่ได้ไปมีใครเลย
ปกติเธอก็เป็นคนดีผู้ตายก็เป็นคนดีนะ
แต่ถ้ากินเหล้าเข้าไปผู้ตายจะเป็นคนขี้น้อยใจ
แล้วก็จะหึงหวงเธอมากช่วงสายของวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
น้องสาวจะพาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่ใช่มาอีกทีนึงบอก รถชน ก็เลยตั้งสติได้ก็เลยวิ่งดูแฟนแต่
เขาก็ไม่ให้ดู เขาไม่ให้ดู ตั้งแต่เมื่อคืนได้ไป
แฟนที่โรงพยาบาล ไม่ได้ไปเขาไม่ให้ไป
นี่แหละครับคือตอนที่เกิดเหตุนะคุณ
คือเมียก็ไปที่เกิดเหตุที่ไปร้องห่มร้องไห้
แต่ตอนนั้นเมียยังไม่ทราบว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าสามีถูกส่งไปที่โรงพยาบาล

ตัวน้องสาวของคุณวาสนาก็คือเมียผู้ตายเนี่ย
ก็ไม่ยอมบอกพี่สาวว่าสามีของพี่สาวตายแล้วนะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวคือให้สัมภาษณ์
ตอนที่เธอยังไม่รู้ว่าสามีของเธอตายแล้วที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นเธอไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็รู้ความจริงทั้งหมด
ว่าสามีตายแล้วก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจมากไปกว่าตอนที่ไปเห็นที่เกิดเหตุอีกนะครับ
เรื่องต้นตำรวจจะเร่งสอบสวนทางเมียของผู้ตายนะครับ
แล้วก็สอบสวนคนขับรถทั้งสามคันเลยนะ
ก็คือ หนึ่ง คันไหนล่ะ คันแรกนะที่จอดทันคือเก๋งฟอร์ดสีขาว
และคันที่สามก็คือทางรถของรถบรรทุกพ่วงนะครับ
บีบแตร่ไล่หลังรถคันแรกมานะครับ
ก็ต้องเอามาสอบสวนให้หมดเลยนะครับ